เรามาดูกันที่เรื่องของการทำความดีกันบ้าง
พรุ่งนี้วันพระใหญ่นะฮะวันมาคบูชา ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า
เดี๋ยวเราพาไปสำรวจตรวจสอบแต่ละสถานที่กัน
โดยเฉพาะการขายดอกบัวแล้วก็เครื่องสังขพันธ์

การซื้อขายดอกบัวในช่วงวันมาคบูชา
ตามตลาดสดบ่อนไก่แล้วก็ตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์

คือแม้ว่าดอกบัวไม่มีการปรับขึ้นราคานะครับ
โดยขายปลีกอยู่ที่ราคาดอกละสามบาท
แต่หากเป็นดอกบัวมัดรวมกับดอกดาวเรือง
ที่ใช้สำหรับในการไหว้พระคือจัดช่อไว้แล้วเนี่ย
ก็จะอยู่ที่ราคากรัมละ ห้าถึงสิบ บาท
แม่ค้าขายดอกไม้บอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าราคาดอกบัวขายปลีกอยู่ที่ราคาดอกละสามบาท
ตั้งแต่ต้นปีแล้วไม่ได้เพิ่มราคาเลย
แม้ว่าจะเป็นช่วงวันพระใหญ่วันมาคบูชา

แต่ขายเนี่ยก็ไม่ได้ขายดีขึ้นนะแม้ว่าจะเป็นวันพระใหญ่นะฮะ
ก็เชื่อว่านั่นน่าจะเป็นเพราะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า

ทำให้วัดในหลายพื้นที่เขาก็อาจจะมีความเข้มงวด
ร่งครัดในเรื่องของการจัดพิธีทางศาสนา
โดยเฉพาะให้คนไปรวมตัวกันอยู่ในวัด
แล้วก็บางพื้นที่บางวัดงดจัดกิจกรรม

ทีนี้คนก็อาจจะไม่ได้ไปวัดนะครับ
ดอกไม้ก็เลยขายไม่ค่อยดีนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลคุณ
เรื่องนี้นะฮะร้านสังขพันธ์ร้านหนึ่ง
รับจ้างตื่นเช้าขึ้นมาทำบุญคุณ ค่ะ

แบบนี้รับจ้างตื่นมาตักบาท
ตักบาทแต่ไม่ชอบตื่น
ตักบาทแต่อยู่ต่างประเทศ
ตักบาทแต่ตื่นไม่ไหวเพราะเมาค้าง

ตักบาทแต่ธุรกิจมันรัดตัว
ตักบาทแต่แถวบ้านไม่มีวัด

แต่ก็ยังอยากหลับตาอยู่บนที่นอน
เอาง่ายคือทุกข้ออ้างเนี่ยจะแก้ไขได้ถูกไหม

แก้ไขได้ด้วยการเพียงแค่คุณลูกค้าโอนเงินมา

เรามีทีมงานที่พร้อมทำทุกอย่างให้
พร้อมจะถ่ายรูปแล้วก็วีดีโอรายงานผล

เหมือนท่านไปตักบาทด้วยตัวเองเลย

ท่านต้องตื่นมากรวดเองนะนะครับ
แต่ถ้าตื่นเองได้ก็อยากให้ท่านไปตักเองดีที่สุด

แต่ถ้าไม่สะดวกตื่นก็ทักมา
ราคาชุดละเก้าสิบเก้าบาท

ข้าวสวยขนมและก็น้ำจัดเซตให้เลย

และหากต้องการดอกไม้จะต้องเพิ่มชุดละเก้าบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นเงินหนึ่งร้อยแปดบาท
ไม่มีขั้นต่ำหนึ่งชุดก็รับแพ็คเกจสามวันห้าวันสิบวัน
ได้หมดเลยคุณ จะให้ตักบาทสักห้าวันก็ได้

โดยเจ้าของร้านบุญบังใบสังขพันธ์
ทีมข่าวเราสนใจเรื่องนี้เราก็ไปคุยกับเธอมานะฮะ
ออกมาบอกว่ามีการจัดแพ็คเกจให้บริการด้วยกันสามระดับให้เลือก
คือจะตักบาทสามวันห้าวันสิบวันนะฮะ
บางคนซื้อเป็นแพ็คเกจสามวันติด
บางคนเกิดวันศุกร์ก็จะซื้อเป็นแพ็คเกจแบบนี้คุณ
ทุกวันศุกร์เป็นเวลาหนึ่งเดือน
กับข้าวเมนูอาหารตามที่ลูกค้าเลือกได้
ทางร้านจะจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ

ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์กันถกกันสนั่นเลย

บางส่วนก็ชื่นชมเป็นไอเดียที่ดีตอบโจทย์คนที่ไม่มีเวลาว่าง
แต่อยากทำบุญคนที่เขาจำเป็นจริงที่จะ ไปทำบุญไม่ได้เนี่ย
ก็จะสามารถทำบุญออนไลน์แบบนี้ได้นะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าการจะทำบุญเนี่ยใครได้บุญกันแน่
คุณก็ต้องตื่นไปทำบุญกันสิตื่นไปทำบุญเอง
เพราะนั่นมันแสดงออกถึงความอะไรนะคุณ
ตั้งใจความมานะความอดทนของคุณ
ความดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเองนะครับ
ก็เป็นเสียงแตกในโลกโซเชียลนะฮะ
เรื่องนี้ถกกันสนั่นจนพระมหาภัยวันวรวันโน
พระนักคิดนักเขียนวัดสร้อยทอง
ท่านออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นนี้ว่าว่าว่าว่าฟังหน่อยไหม
มันควรเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วย
มันจะได้บุญไหมได้ก็ได้มันได้นะโยมแต่ว่า
อานิสงส์เนี่ยมันไม่เท่ากับความตั้งใจที่เราจะทำเองหรอก
ยังยังนอนอยู่มันจะได้บุญยังไง มันยังนอนมันยัง
มันยังนอนมันยังหลับอยู่เนี่ยมันจะได้บุญยังไง
มันไม่เหมือนว่าเราได้ทำด้วยตัวเองหรอก
จิตตอนที่มันทำด้วยตัวเองกับจิตที่มันมันมันสั่งคนอื่นทำ

แต่ถ้าเราได้ทำเองด้วยความตั้งใจด้วยตัวเอง
เอาง่ายคุณผู้ชมเงินซื้อบุญไม่ได้

จะเกิดอันนี้ส่งผลบุญมากหรือว่าน้อย
ขึ้นอยู่กับความตั้งใจในการทำบุญทำทานนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมดิฉันก็อยากรู้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยจะไลน์หน้าจอก็ได้

ฝากเขาทำบุญได้ไหมฝากเขาตักบาทได้ไหม
เราได้บุญไหมอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ